นับจากนี้เป็นต้นไปครับธนาคารของประเทศไทยเอง
กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่
ซึ่งเข้ามาพลิกโฉมเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินให้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
ทั้งรูปแบบของสาขาทั้งรูปแบบของการให้บริการ
จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามจากบรรยายงานพร้อมกันครับ
เพื่อให้คำปรึกษาและอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า
ที่ต้องการลงทุนในผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มีความซับซ้อน
ด้วยการนำผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานใหญ่มาพูดคุยโดยตรง
สาขาแห่งนี้เป็นสาขาต้นแบบที่ถูกพัฒนาขึ้นมา
โดยใช้เทคโนโลยีเป็นหลักในการให้บริการ
ไม่มีการกดบัตรคิวไม่ต้องกรอกแบบฟอร์ม
มีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้
ทดลองให้บริการมาได้เกือบหนึ่งปี
พบว่ามีลูกค้าเข้ามาใช้งานเฉลี่ยวันละ ห้า ราย
และมียอดขายเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละสามสิบ
แบบสินค้าที่มีความซับซ้อนระดับปานกลาง
เป็นสิบทีละสิบสาขาสิบสาขาไปอย่างนั้น
ได้ปิดศูนย์บริการลง สองถึงสาม สาขา
หลังพบว่าลูกค้าเข้ามาใช้บริการน้อยลง
ที่สูงถึงร้อยละเก้าสิบแปด
ตลอดช่วงสามปีได้ลดสาขาลงเกือบครึ่ง
จาก หนึ่งร้อยหกสิบ สาขาเหลือ เก้าสิบเอ็ด สาขา
เพื่อจับกลุ่มลูกค้าที่ทำธุรกรรมผ่านออนไลน์

ขณะเดียวกันยังได้ทดลองเปิดรูปแบบสาขาใหม่
ในร้านสะดวกซื้อโดยใช้พนักงานเพียงหนึ่งคน

ของการเปิดสาขาเต็มรูปแบบ
ช่องทางสาขาแบบดั้งเดิมเนี่ย
เราพยายามจะปรับให้เป็นช่องทางการให้คำปรึกษา
ทางการเงินให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้ารายใหญ่นะฮะ
ลูกค้ารายย่อยเขาคงไม่ต้องการไปเดินทางไกล

และเปิดช่องทางเรื่องของร้านสะดวกซื้อขึ้นมา

ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยยอมรับว่า
ปีนี้เป็นปีแรกที่มีคำขออนุญาตธนาคารพาณิชย์
ปิดสาขามากกว่าเปิดสาขา

ธนาคารที่มีการลดสาขามากที่สุด
ได้แก่ธนาคารไทยพาณิชย์ ลดลงเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สาขา จากเดิม หนึ่งพันสองร้อยเก้า สาขา หรือลดลง สามสิบแปด สาขา
ธนาคารธนชาติลดลง สิบหก สาขา เหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า สาขา จากเดิม หกร้อยสิบห้า สาขา
การปรับรูปแบบและทยอยลดสาขาของธนาคารพาณิชย์ที่เกิดขึ้น
นอกจากจะเป็นการลดต้นทุนแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง
ของสถาบันทางการเงินไทย ที่พยายามปรับตัวรองรับพฤติกรรมผู้บริโภค
และเทคโนโลยีใหม่ในการทำธุรกรรมทางการเงิน
ที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นในอนาคต